คุณผู้ชมคะปกติเนี่ยเวลาที่เราจะไปฮันนิมูลค่ะพูดถึงคนแต่งงาน
เวลาปกติเวลาที่เราจะไปฮันนีมูนไม่เคยมีโมเมนต์นั้น พูดถึงคนที่แต่งงาน
มาทำยังไงอะ ไม่ได้พูดผิดค่ะเขาพากันไประเบิดลูกไกลถึงภูเก็ต
ตามคำสัญญาที่ให้ไว้ก่อนแต่งงานไงเขาบอกว่าการฮันนีมูลนี้จะเป็นการฮันนีมูลที่เก๋สุด
แบบเฉพาะตัวของทั้งคู่ด้วยการวิ่งมาราทอนท่ามกลางเหล่านักวิ่งจากทั่วประเทศทั้งหมด แปดพัน คนค่ะ
ซึ่งสาวก้อยเองเรียกทริปนี้ว่าฮันนีมูนรันจ้ามันจะหวานขนาดไหนเนาะแม้จะแอบบ่นนิดๆนะคะ
แต่สุดท้ายนางก็ยอมวิ่งปิดจ๊อปได้อย่างสวยงามกับการเซอร์ไพรส์พี่ตูนที่เส้นชัย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศไปพร้อมกันหน่อยนะคะ
มากับพี่นะมากับพี่เกียรติด้วย

ไพรส์แต่งงานกัน อีกรอบใช่ไหมเพราะเขาเพิ่งแต่ง่ กันไปนะไม่ใช
ถูกต้องถือว่าเป็นคู่รักนักวิ่งตัวจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาสัญญากันไว้แหละก่อนแต่งงานแล้วนี่ตอนนี้ก็บรรลุข้อสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ใช่ค่ะฟิตตลอดจริงนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ